ช่วงนี้ไปดูเรื่องราวแปลกที่เพชรบูรณ์กันหน่อยนะฮะ
เราก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเด็กอายุเพียงสองขวบนั้น
จะเดินไปไกลเจ็ดกิโลได้ด้วยตัวเองหรือเปล่านะ

ชาวบ้านตามหาไปเจอตอนสองทุ่มกว่าไปอยู่กลางทุ่งนา
ห่างจากบ้านตัวเองเนี่ยเจ็ดกิโล

พ่อแม่ตกอกตกใจครับพอไปถามเด็กว่ามาได้ยังไง
เด็กพูดมาคำนึงเขาพามาแต่เขาหายไปแล้ว

ไม่รู้ไม่รู้ใครพามาแล้วหายไปนี่คือหายไปยังไง
เป็นคนหรือเป็นผีหรือเป็นอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันคุณผู้ชม
แต่เด็กสองขวบพูดไงนะฮะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นนะฮะ
ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลครองกระจังอำเภอศรีเทพที่เพชรชบูรณ์นะฮะ
ประมาณสี่โมงเย็นของวันที่หกที่ผ่านมา
ชาวบ้านกับอาสาสมัครกู้ภัยพงไลท์ศรีเทพช่วยกันออกตามหา
เด็กชายธันวาอายุสองขวบหายตัวออกจากบ้าน
พ่อแม่เดือดเนื้อร้อนใจทีเดียวนะฮะก็ตามกันอยู่สักครึ่งวันได้
ชาวบ้านแจ้งว่าเนี่ยเจอแล้วเจอน้องอยู่ที่กลางทุ่งนา
หายไปอยู่ในพื้นที่หมู่แปดที่บ้านเกาะแก้ว
ซึ่งเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะห่างออกไปจากบ้านเด็กเนี่ยเจ็ดกิโลนะฮะ
ชาวบ้านก็เดินไปเจอกันนะฮะ
มีสุนัขสี่ห้าตัวลุมเห่าน้องอยู่ครับคุณผู้ชม
ยังไม่ได้กัดนะกำลังลุมเห่าไล่น้องอยู่
ชาวบ้านก็รีบวิ่งไปอุ้มแล้วก็ช่วยออกมาแล้วก็แจ้งตำรวจเข้าไป
ญาติน้องก็เดินทางไปนะฮะ
ก็ไปเจอน้องธันวาอาการปลอดภัยดีไม่ได้มีบาดแผลตามร่างกาย
ของน้องชื่อว่านางลำยองเนี่ยพยายามถามหลานว่ามาได้ยังไง
ใครพามามาทำไมตรงนี้
น้องก็พูดคำนึงว่าเขาพามาแต่เขาหายไปแล้ว
ก็พยายามเค้นถามใครพามาผู้ชายผู้หญิงหน้าตายังไงรูปร่างยังไง
แต่น้องก็บอกคือน้องพูดไม่ได้
น้องไม่ได้ตอบว่าคนนั้นเป็นใครทุกคนก็งงไปหมดเลย
งงกันหมดไม่รู้ว่าน้องพูดจริงพูดไม่จริง
ไอ้คนที่พามาเป็นคนหรือเป็นวิญญาณอะไรก็แล้วแต่ก็ยังไม่ทราบ
ไปฟังบรรยากาศช่วงนี้นะฮะ ใครพาหนูเดินไปลูก ใครพาหนูเดินไปลูก ใครพาหนู ไปกับใคร ว่าว่าไปกับใคร ฮะว่าไปกับใคร ว่าเดินไปนู่นกับใคร เดินไปกับใคร ไหนหนูเดินไปทางไหน ไหนหมาหนูอะ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ นั่นจะอยู่ เดิน เดิน มาแล้วไปแล้ว อ๋อหมาไปแล้ว นี่ฮะ
เห็นไหมเด็กสองขวบก็ยังพูดจาอะไรได้ไม่มากนะ
แต่น้องสามารถบอกได้คร่าวแค่นี้จริงนะฮะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าแปลกใจเหมือนกันว่าทำไมตอนที่เดินมาไกลขนาดนี้ไม่มีคนเห็นระหว่างทางเลย

น่าจะมีคนเห็นหรือว่ามีเสียงเด็กร้องบ้างมันก็น่าแปลก
ทำไมเด็กอายุขนาดนี้เดินมาไกลก็ต้องหิวน้ำหิวข้าวหิวนมบ้างนะฮะ
แต่ชาวบ้านที่เขาบอกว่าเขาปลูกแตงโมอยู่เนี่ยนะ
เขาไปพบเด็กชายธันวาเดินมากับเด็กอีกคนนึงอายุเท่ากัน
แต่ไม่เคยเห็นเด็กคนนั้นมาก่อนก็เลยไม่ได้มีการสนใจอะไร
เพราะนึกว่าน่าจะเป็นการเดินเล่นกันตามภาษาเด็กปกติ
คุณยายก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเลี้ยงหลานมาตั้งแต่เล็กเลยนะฮะ
ยืนยันว่าหลานไม่เคยออกไปไหนไกลขนาดนี้
แล้วก็ไม่คิดว่าน่าจะเป็นการลักพาตัว
หรืออาจจะเป็นสิ่งลี้ลับพาหลานไปหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบ
ตอนนี้หลานปลอดภัยแล้วนะฮะก็ไม่ได้ติดใจอะไร
แต่ว่าหลังจากนี้ก็จะดูแลใกล้ชิดไม่ให้คลาดสายตาแน่นอนนะครับ